เดี๋ยวจะจูงมือคุณผู้ชมไปร่วมงานนามัศกาลพระธาตุพนม
งานนี้เขาจัดยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ
เพราะว่ามีการแห่พระอุปคุฎด้วยนะคะ
เขาบอกว่าประชาชนมาร่วมงานกันเป็นแสนเลยค่ะ

เยอะจริงคุณดูภาพจากมุมสูงเนี่ย
เยอะไหมคุณนับสิคุณชนะคุณนับสิมากี่คนละ
เขามากันเป็นแสนถ้าให้ผมมานั่งนับเวลาในรายการไม่พอหรอกครับ

นี่เป็นภาพบรรยากาศพลังศรัทธาของประชาชนชาวไทยชาวลาว

แห่มาร่วมงานเปิดงานนามัศกาลพระธาตุพนม
ในพิธีศักดิ์สิทธิ์แห่อุปคุฎ
ซึ่งประเพณีนี้นะคะถือว่าเป็นพิธีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ
แล้วก็จะมีการจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ตลอดเก้าวันเก้าคืนเลย
โดยภายในงานนะคะได้มีการประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์
มีทั้งการรำแล้วก็การแสดงต่างเยอะแยะมากมาย
นี่เป็นพิธีแบบโบราณเลยนะคุณเขาจะทำพิธีกันแบบนี้ค่ะ
แห่พระอุปคุฎแบบนี้นะคะมีการจำลองพิธีอันเชิญพระอุปคุฎ
มาจากแม่น้ำโขงที่เราเห็นนะคะเพื่อมาประดิษฐานภายในวัด
เพื่อปกปักรักษาให้งานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ทำให้ทุกปีการเปิดงานวันแรกจะมีพลังศรัทธาจากประชาชน
มาร่วมงานกันนับแสนคนแบบนี้แล้วก็มาร่วมพิธีแห่พระอุปคุฎ
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตด้วย
ซึ่งพระอุปคุฎนะคะมีที่มาที่ไปตามตำนานความเชื่อ
ก็คือว่าในสมัยพระเจ้าอโศกพระเถระอุปคุฎบวชบำเพ็ญเพียร
จนสำเร็จเป็นพระอารหันต์ขีนาศพ
ถือว่าเป็นผู้ที่มีฤทธิ์มากอิทธิฤทธิ์เนี่ยมีสูงมากนะคะบำเพ็ญเพียรใต้ท้องสมุทร
ครั้นเมื่อจะมีพิธีฉลองสมโพธิพระสถูปเจดี
เพื่อใช้บรรจุพระบรมศาลีริกฐาตุ
ก็ได้มีการอัญเชิญพระอุปคุฎขึ้นมาจากมหาสมุทร
เพื่อปกป้องคุ้มภัย
ไม่ให้พญามารมาสร้างความวุ่นวายภายในงาน
ทำให้พิธีสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
กลายเป็นประเพณีความเชื่อที่สืบทอดกันมา
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแบบนี้
แล้วก็มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่อลังการ
อย่างที่บอกคือตลอดเก้าวันเก้าคืน
เห็นพลังแห่งความศรัทธาของประชาชนแล้ว
คุณผู้ชมต้องบอกว่าขนลุกนะคะ
เป็นบรรยากาศที่เราเก็บมาฝากกัน
อย่าลืมแล้วกันถ้าใครมีโอกาส

อย่าลืมแวะไปสักการะพระมหาธาตุเจดี

เพราะอย่างที่บอกว่างานนี้เขาจัดต่อเนื่องยาว
จนถึงวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์

แล้วก็ชาวบ้านผู้ที่มีจิตศรัทธา

แล้วว่าแบบไปแล้วจะมีสิริมงคลกับชีวิต